การนี้มีผู้ชายอายุ สี่สิบ ปีครับมิ้นและคุณผู้ชม
เป็นห่วงเพื่อนรุ่นน้องเห็นว่ามีปัญหาทะเลาะกันกับคู่อริ

ก็เลยตัดสินใจเออเดี๋ยวไปเป็นเพื่อนไปช่วยเคลียร์ปัญหา
ปรากฏว่าคู่กรณีดักรอกว่า สามสิบ คน
หนึ่งในนั้นชักปืนออกมากระหน่ำยิงเจ็ดนัดฮะ
เข้าร่างของเขาตายนะฮะ
แล้วเขายังมีภาระอยู่เลยมิ้นลูกเขายังสามขวบอะ
และนี่คือตั้งใจไปเป็นเพื่อน ตั้งใจไปเป็นเพื่อน
ต้องการจะไปช่วยรุ่นน้องเคลียร์ปัญหา
แล้วตัวเองต้องมาตายสังเวยชีวิตแบบนี้ครับคุณผู้ชม
ที่จังหวัดชนบุรีครับช่วงสี่ทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมา
ตำรวจสภพนัสนิคมรับแจ้งเหตุมีคนถูกยิงครับ
จุดเกิดเหตุอยู่ที่บริเวณห้องเช่าแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลบ้านเสิร์ชอำเภอพนัฐนิคม
ไปถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยคนที่โดนยิงเนี่ยอาการสาหัส
ทราบชื่อคือนายอัศนัยฉายาคืออัดไผ่ล้อมอายุสี่สิบปีครับ
ญาติพาขึ้นรถเพื่อนำส่งโรงพยาบาลแต่สุดท้ายเขาตายนะครับ
เบื้องต้นเนี่ยอัดไผลล้อมถูกยิงเจ็ดนัดครับ
กระสุนเข้าที่อกซ้ายหนึ่งจุดสำคัญด้วย
แขนซ้ายหนึ่งเอวซ้ายสองและลำตัวอีกสามนัดครับ
จุดเกิดเหตุครับเป็นบริเวณหน้าห้องเช่า
มีโต๊ะไม้และเก้าอี้คนในระแวกนั้นจะใช้เป็นที่รวมตัวกันในช่วงหลังเลิกงาน
ก็จะมานั่งคุยกันดื่มสังสรรค์กันบ้างบางเวลา
เบื้องต้นเนี่ยผู้ตายเขาไม่ได้เป็นคนต้นเรื่องนะครับ ค่ะ
แต่เขามาโดนยิงเพราะเขาหวังดีว่าอยากจะไปช่วยเพื่อนรุ่นน้องเคลียร์ปัญหา
คือไปเป็นเพื่อนแล้วตัวเองมาโดนยิงตายอะครับ
คู่กรณีเนี่ยดักรออยู่แล้วพอไปถึงคุยกันได้ไม่เท่าไหร่
ก็ตีกันอีลุงตุงนังไปหมดเลยครับแล้วมันบานปลายชกต่อยกัน
ไม่พอชักปืนออกไปยิงอีกต่างหาก
หลังจากได้ยินเสียงปืนแต่ละคนต่างก็วิ่งหนีตายกันอลหม่านนะครับ
ดูภาพหลักฐานสำคัญกันหน่อยครับกล้องวงจรปิดมาหน้าบ้านหลังหนึ่งครับ
ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ สามสิบ เมตร
บันทึกภาพตั้งแต่ช่วงเวลาประมาณสี่ทุ่มสิบนาทีเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
กันยาเป็นช่วงที่กลุ่มของผู้ตายเขาขี่มอเตอร์ไซค์
เข้าไปในที่เกิดเหตุเพื่อจะไปเคลียร์ปัญหากับคู่กรณีเนี่ยฮะขี่ไปละ
เข้าไปในที่เกิดเหตุได้แค่สองนาทีครับถูกคู่กรณีใช้ปืนยิงใส่
ทำให้ในอัดไผลล้อมนั้นตายนะฮะ
ทุ่มสิบสองนาที ภาพจากวงจรปิด เห็นว่าหลังจากที่ผู้ตายโดนยิงแล้วเนี่ย
เพื่อนของผู้ตายก็วิ่งเกาะกลุ่มหนีตายกันออกมาจากจุดที่เกิดเหตุ

คือนี่ยิงแล้วครับ
ขาเข้าเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์เข้าไป
เข้าไปได้แค่แป๊บเดียวประมาณสองนาทีเสียงปืนดังขึ้นขากลับนี่วิ่งโกยแนบออกมาแบบนี้ฮะ
แล้วมีกลุ่มคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาติดๆด้วยครับ

นี่ฮะเขาขี่ตามไล่ออกมานะ
กลุ่มคนก่อเหตุขี่มอเตอร์ไซค์ไล่ตามหากลุ่มของผู้ตายแบบดูทุกซอยทุกซอกทุกมุมฮะ
วนกลับเข้ามาวนหาวนไปวนมาครับ
ตรอกซอกซอยตรงไหนเขาเข้าไปดูหมด
หลังจากนั้นตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ
แล้วก็ตรวจสอบบริเวณโดยรอบ ตอนช่วงประมาณสักเกือบเกือบห้าทุ่มครับ
ตำรวจมาแล้ว เดินตรวจสอบบริเวณจุดใกล้เคียงที่เกิดเหตุทั้งหมดเลยครับ
นี่คือหลักฐานเด็ดหลักฐานสำคัญนะฮะ
คุณอัพจิรายุทธ์นักข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุอีกครั้ง
พบว่าโต๊ะเก้าอี้ที่หน้าห้องพัก ก็มีขวดเบียร์มีแก้วกับแกล้ม
วางเอาไว้อยู่ที่โต๊ะนั่นแหละครับยังไม่ได้เคลียร์ออกไป
คราบเลือดบริเวณหน้าห้องพักเนี่ยทางผู้พักอาศัย
วันนี้สิ่งที่เขาทำก็คือเขาเอาทรายมาโรยมากลบเอาไว้ครับ
นี่นะฮะ ก่อนหน้านี้ตรงจุดนี้ก็จะมีคราบเลือดด้วย
นี่คือบริเวณจุดหน้าหอพัก
ในบอยนามสมมุติอายุ ยี่สิบ ปีคนที่อยู่ในเหตุการณ์บอกว่า
ตัวเขาเองเป็นรุ่นน้องผู้ตาย
เรื่องราวทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นตั้งแต่เย็นเมื่อวานนี้ครับ
ตัวเขาและเพื่อนอีกคนหนึ่งตั้งวงดื่มเหล้ากับผู้หญิงชื่อว่า
กันกับผู้หญิงเนื่องจากว่า ป้อมเนี่ย อ๋ออันนี้น่าจะเป็นแฟนเพื่อนผมครับ ใช่ใช่
ด่าทอถึงบุพการี
ด่าพ่อด่าแม่เขาลามปามเขา

คือถ้าในวงนี้มีผู้ชายแล้วพูดจาเหมือนเธอเนี่ยนะ

ทั้งๆที่ป้อมเนี่ยเป็นผู้หญิง
แต่คำพูดของป้อมก่อนหน้านั้นก็อาจจะทำให้
คนที่ฟังเนี่ยระคายหูเพราะลามปามมาถึงพ่อกับแม่
ไม่ได้ด่าตรงๆแต่เป็นการพูดเปรียบเปรย

โดนไปแล้วไม่น่ารอดหรอก
ยอมรับว่าจังหวะนั้นไม่ได้มีเจตนาจะด่าทอ

แล้วก็แยกย้ายกันไปก็นึกว่ามันจบแค่นั้นแหละ

ป้อมเนี่ยผู้หญิงคนที่โดนพูดจาเปรียบเปลยใส่ว่า
ถ้าเป็นผู้ชายนี่โดนถีบยอดหน้าหงายไปแล้วเนี่ย
ทักแชทมาเป็นข้อความ

มึงพร้อมยังออกมาคุยกันหน่อย

เรื่องมันจบแล้วนะมันไม่มีอะไรแล้ว

มาดิ ต้องออกมาคือให้ออกมาเคลียร์ให้ได้
เขาก็เลยขี่รถออกไปหาครับ
ระหว่างทางเนี่ยเจอกับผู้ตายก็คือเจอกับในอัดไผ่ล้อม
เป็นเพื่อนรุ่นพี่ที่รักเคารพกัน
ก็เลยบอกไปว่าพี่เดี๋ยวจะไปเคลียร์กับคู่กรณี
แต่ว่าฝั่งนู้นเห็นเขาเป็นผู้ใหญ่ด้วยเหมือนกัน
ทางพี่อัดด้วยความใจคว่าง
ใจกว้างและเห็นว่านี่เป็นเพื่อนรุ่นน้องก็เลย
เออเดี๋ยวพี่ไปด้วยก็แล้วกันมาเดี๋ยวไปช่วยเคลียร์
ตอนนั้นกลุ่มเขาเองมีหกคนขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึงที่เกิดเหตุครับค่ะ
พอไปถึงพบว่าฝั่งคู่กรณีมีกว่า สามสิบ คน
เขามีหกฝั่งนู้นมีสามสิบกว่า

นั่นสิครับแล้วมาดักรออยู่แล้วด้วยครับคุณผู้ชมละมิ้นครับ
ในสามสิบนั้นชื่อมอสครับ
มอสคือใครมอสคือแฟนของป้อม
มอสเนี่ยเดินเข้ามาข้างหลังผู้ตายเดินเข้ามาอ้อมหลังของพี่อัด
พยายามจะต่อยแต่ว่าพี่อัดนั้นหลบได้แล้วเอาคืนจนในมอสเนี่ยล้มลงไป
ในฝั่งของผู้ก่อเหตุนั้นนะฮะกลุ่มคู่อริเข้ามาล็อกแขนของพี่อัดเอาไว้
เพราะว่าพี่อัดเนี่ยเขาซัดกลับจนมอสล้มไปแล้วไง
ล็อกแขนเอาไว้เพื่อไม่ให้ซ้ำมอส
สักพักหนึ่งสิ่งที่มอสทำก็คือล้วงปืนออกมาจากเอวแล้วยิงใส่พี่อัดหนึ่งนัด
คนที่ล็อกแขนพี่อัดเอาไว้ก่อนหน้านั้นเนี่ยกระโดดหนีตายออกมากลัวโดนลูกหลงครับ
แล้วพี่อัดเขาล้ม นี่คือคนที่เห็นเหตุการณ์เล่านะ
พอพี่อัดเขาล้มแล้วมอสยังไม่หยุด ยิงซ้ำอีกหลายครั้งแล้วหันปากกระบอกปืนมาที่กลุ่มที่เหลือฮะ
ทุกคนก็เลยต้องวิ่งหนีตายไปซ่อนตัวในป่ากล้วยระหว่างนั้นได้ยินเสียงปืนดังเป็นระยะระยะ
ถ้าหากว่าได้ดูวงจรปิดอีกสักครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะมีภาพวงจรปิดวินาทีที่เสียงปืนดังด้วยครับ
ก็น่าจะเป็นช่วงจังหวะเวลานั้นแหละ เนี่ยฮะ เสียงปืนจะดังไกลๆ เสียงอาจจะดังแบบอื้ออึงนิดหนึ่งนะฮะ ค่ะ
ดังแบบมาไกลๆตรงจุดนั้นนะฮะนั่นแหละน่าจะเป็นวินาทีสังหารครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นรุ่นน้องผู้ตายบอกว่าจริงๆเนี่ย ผมแค่ต้องการจะไปเคลียร์ใจ
ไปเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหาเท่านั้นไม่ได้อยากให้เรื่องราวมันใหญ่โตบานปลายอะไรแบบนี้เลย ไม่ใช่ครับพี่ผม ก็เห็นเป็นผู้หญิงครับผมก็เลยนั่ง นั่งฟัง แล้วทีนี้เขาก็แบบพูดอีกว่าไอ้หน้า อะไรเงี้ยครับถึงบิดามารดาเราครับผมก็ไม่ทำอะไรครับเพราะผมเห็นเป็นผู้หญิง ผมก็กลับมาบ้านผมก็บอกพวกป้าผม แล้วพวกป้าพวกแม่ผมเขาไปเขาก็ไป ไปแบบไปพูดคุยนะว่าด่าขึ้นหน้าทำไมแล้วนี้เขาถาม
ว่าใครเป็นคนบอกแล้วป้าผมเขาชี้มาที่ผม แล้วผมก็บอกว่าผมเนี่ยเป็นคนบอกแล้วถ้าเป็นผู้ชายนั่งอยู่ ผมบอกเขาว่าถ้าเป็นผู้ชายนั่งอยู่ผมเตะหน้าไปแล้วผมไม่มาผมไม่มาบอกผมไม่มาบอกป้าหรอกเพราะผมเห็นเป็นผู้หญิงไงพี่ผู้หญิงกันหมดเลย แล้วอันนี้เขาคุยกันครับแล้วเขา
ขอโทษ ก็เห็นว่าคุยแล้วขอโทษแล้วนึกว่าจบแต่ไม่จบนะฮะ ขณะที่แม่ของผู้ตายครับคุณแม่นิตยาอายุหกสิบสองแล้ว โอ้คุณแม่นี่ก็น่าสงสารมากครับ แม่บอกว่าลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัว แล้วเขายังมีลูกน้อยอยู่เลยอะลูกอายุสามขวบเอง ช่วงเย็นก่อนเกิดเหตุลูกชายแม่ออกไปหาปลาแล้วมีรุ่นน้องสองคนมาหาเขาที่

ที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลย
ก็อยากจะรู้ว่ามายิงลูกแม่ทำไม ใช่ไหม มันก็เป็นคนเลี้ยงพ่อแม่มาเหมือนกันลูกชายอะ
เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงให้พ่อแม่ เลี้ยงเลี้ยงเรามากันน่ะอ่าอยากให้จับให้ได้ ว่ามาทำลูกแม่ทำไมเพราะเรื่องก็เลยไม่ใช่เกิดกับเรื่องกับเจ้าอาจเพราะเจ้าอาจกับคนนี้ก็ไม่รู้จักกัน มันอย่างนี้

ที่เพื่อนรุ่นน้องผู้ตายอ้างว่า
ก็นี่แหละ ป้อมนี่แหละ
ด่าพ่อด่าแม่แล้วลามปาม

นอกจากนี้มอสแฟนของป้อมเนี่ย

ระหว่างนี้ครับเธอก็เล่าให้กับทีมข่าว

ทำให้แฟนของเธอพอรู้เรื่องนี้ก็ไม่พอใจ

แต่ว่าก่อนจะเกิดเรื่องเนี่ยผู้ตายเนี่ย

ทำให้แฟนเธอต้องชักปืนออกมายิง

สิ่งที่ป้อมแฟนของคุณอยากจะบอกคือ

แค่จะเตะหน้าอย่างเดียวใช่

แต่ว่าคือว่าเราก็ตามหาเหมือนกันเนาะ ใช่ แต่ไม่ตอนแรกไม่ ไม่งั้นเรา

ทางตำรวจสภพนัฐนิคมให้ข้อมูลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าหลังจากที่มีการสอบปากคำพยานในที่เกิดเหตุ

เรื่องเกิดขึ้นช่วงกลางดึกเมื่อคืนใช่ไหมครับ
ก็ตามความคืบหน้าทางคดีมาอย่างต่อเนื่อง
รวมถึงทางชุดสืบเนี่ยไล่เช็ควงจรปิดเส้นทางต่างๆแล้ว

เพื่อขอสารอนุมัติหมายจับอีกไม่นาน
ตำรวจยืนยันย้ำเลยว่าได้ตัวอย่างแน่นอน
เพื่อให้มารับโทษตามกฎหมายต่อไปครับ